ก็คือสวนสัตว์ดุสิตหรือว่าเขาดินวนา
ที่หลายคนอาจจะมีความคุ้นเคยผูกพันนะคะ
เพราะว่าสิ้นเดือนนี้จะย้ายแล้วค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเราไปดูบรรยากาศกันก่อนว่า
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปเที่ยวกันเยอะแยะแค่ไหน
นี่ถือว่าเป็นพระเอกนางเอกของสวนสัตว์แห่งนี้เลยก็ว่าได้นะ

ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่น้องหนูชอบไปให้อาหารแบบนี้

ยังมีสัตว์อีกมากมายหลายชนิดเลยนะคะ
ซึ่งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวชมสัตว์น้อยใหญ่มากมายเลยนะคะ

ที่เขาดินวนาหรือสวนสัตว์ดุสิตนี่แหละค่ะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นสวนสัตว์ที่อยู่กลางเมือง พื้นที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ไร่เดินทางไปมาสะดวกจะไปรถส่วนตัวจะไปรถเมล์ก็ได้นะคะ
แต่ว่าวันเวลาผ่านไปสภาพเมืองหลวงเปลี่ยนไปทำให้ที่ดินที่ตรงนี้มันเริ่มคับแคบแล้วไม่เหมาะสม
แล้วก็ยังอยู่ในเขตพระราชฐานด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล จึงพระราชทานโฉนดที่ดิน สามร้อย ไร่ในพื้นที่คลองหก ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี ปทุมธานี
ให้องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชุปธรรมดูแลแล้วก็จัดตั้งเป็นสวนสัตว์แห่งใหม่ขึ้นค่ะ
ซึ่งพื้นที่ที่คลองหกนี้นะคะจะมีพื้นที่มากกว่าเดิมถึงสามเท่าแล้วก็ถูกหลักมาตรฐานสากล ทางสวนสัตว์ดุสิตก็จะ ย้ายไปที่นู่น
เพราะฉะนั้นที่ปัจจุบันก็จะให้บริการถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะ
หนึ่งกันยายนก็จะเริ่มทยอยเคลื่อนย้ายสัตว์ต่างๆไปจัดแสดงณสวนสัตว์ต่างๆทั่วประเทศทั้งหกแห่ง แล้วก็ที่เหลือก็ไปจัดแสดงที่คลองหกก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะก็คงจะได้ไปเที่ยวชมสวนสัตว์แห่งใหม่ อืม
ส่วนบรรยากาศเก่าๆความคุ้นเคยที่คนเคยไปที่เขาดินวนาแห่งนี้เชื่อว่าคงจะอยู่ในความทรงจำตั้งแต่ใครที่แบบเด็กๆอะค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้อาจจะเป็นคุณแม่คุณยายแล้วก็ได้นะที่เคยไปเที่ยวสวนสัตว์
ก็แนะนำคุณผู้ชมนะคะใครอยากจะไปบัตรเข้าชมเนี่ยผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาทเด็กเล็กยี่สิบบาทเด็กโตห้าสิบบาท
ข้าราชการใส่เครื่องแบบไป ห้าสิบ บาท ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป คนพิการภิกษุสามเณรชมฟรีนะคะ
ไปกันได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าปิดหกโมงเย็นนู่นเลย
พอไปถึงเนี่ยใครที่แบบไม่ชอบเดินคืออาจจะสูงอายุหน่อยหรือว่าไม่สะดวกเนี่ยก็จะมีรถราง

ก็ซื้อบัตรนะไปนั่งทัวร์รอบเขาดินสบายชิว
ไม่ต้องเดินก็ได้ไงถ้าเกิดว่าบางคนไม่สะดวกที่จะเดินถูกไหม
ปิดแล้วที่นี่นะคะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์วัยเยากันดีกว่าเพราะว่า